คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งดราม่าให้ได้ติดตามกันนะสำหรับเบ้นปุญญพร
แต่พอเบ้นเข้าไปตอบว่าแค่ขออนุญาตถ่ายกับเจ้าของร้านค่ะ
ไอจีอวตารคนที่ว่าก็ไม่หยุดนะคะเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่านางแน่มาก
จนท้ายที่สุดค่ะสาวเบ้นก็ต้องตอบกลับไปอีกว่าเอาเวลาไปทำงานเถอะนะคะแหม
เจอแบบนี้อย่าว่าแต่เบ้นงงเลยค่ะเพื่อนดาราก็เข้ามาถามกันยกใหญ่ว่า
ล่าสุดสาวเบ้นก็เลยขอเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ที่ตอบกลับไปแบบนั้นเนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรนะ
แค่อยากจะอธิบายให้คนที่มาถามเข้าใจ
ซึ่งเอาจริงตัวเธอเองก็งงว่าแค่ลงรูปกับคนดังเวลาไปเที่ยวก็เป็นประเด็นดราม่าได้ด้วยเหรอคะ
ไม่ได้โกรธเลยค่ะเพราะเบ้นเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้น
คืออันนี้มันเป็นอะไรที่แบบขำมากนะคะเหมือนกับที่เบ้นชี้แจงไปในข้อความที่เบ้นบอกไปแล้วอะค่ะ
แต่อาจจะด้วยคำพูดที่เราพิมพ์ไปคนมันก็อาจจะแปลไปในความหมายอย่างอื่น
เพราะมันจะมีประโยคอื่นบอกแน่เนอะเป็นแบบนางแน่เนอะอะไรอย่างนี้
เราก็แบบแน่เหรอได้จ้ะก็เอาเวลาไปทำงานดีกว่า
อันนี้ก็ยังไม่ค่อยหนักหนาเท่าไหร่แต่ก็เป็นการกล่าวหาเขาเหมือนกันนะ
จริงเบ้นเขาไม่ได้มีเจตนาอะไรแล้วในภาพเนี่ยก็มีหลายคน
ไม่ได้มีแค่เบ้นกับคุณสงกราน ต่อให้มีแค่เบ้นกับคุณสงกราน
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณผู้ชมเอาจริงเวลาเราไปเที่ยวแล้ว
เราเจอเจ้าของร้านเป็นดารา เราก็อยากถ่ายรูปด้วย เราก็อยากถ่าย
ไม่อย่างนั้นคุณสงการก็ต้องติดป้ายสิห้ามถ่ายรูปกับผมอย่างนี้หรอ ไม่เกิดดราม่า ถูกต้อง